เนื่องจากว่าล่าสุดนั้นมีการพัฒนานวัตกรรมขึ้นมานะครับ
ทั้งเรื่องของก๊อกน้ำพูดได้แล้วก็เครื่องคิดเลขสั่งงานด้วยเสียงครับ
ก็เป็นส่วนหนึ่งของนวัตกรรมที่พัฒนาขึ้นมาสู่อนาคตนั่นเองครับ
ซึ่งวันนี้ต้องบอกว่าเป็นเรื่องที่ดีครับ

และคุณธนวลัยวัชรพลนะครับ
ได้นำคณะของเราได้ไปเยี่ยมชมด้วยครับ
ทางด้านของคุณอภิรัตนั้นก็บอกนะครับว่า
แล้วก็เติบโตอย่างยั่งยืนโดยใช้นวัตกรรมขับเคลื่อนผ่านสังคมคนรักสุขภาพสังคมผู้สูงอายุ
ซึ่งถือว่าเป็นความสำเร็จที่เกิดขึ้นในองค์กรแล้วก็ยังต่อยอดไปสู่ระดับประเทศได้ทั้งปัจจุบันแล้วก็อนาคต
นอกจากนี้นะครับประเทศไทยก็ต้องการทำขึ้นมาเพื่อให้สอดคล้องกับเรื่องของคนทุกกลุ่มทุกเพศทุกวัยในการก้าวไปสู่อนาคตอย่างยั่งยืน
นะครับนวัตกรรมที่เป็นไฮไลท์ที่ไปเยี่ยมชมวันนี้ก็มีทั้งเรื่องของก๊อกน้ำพูดได้ครับมีการติดเซ็นเซอร์ตรวจจับเสียงด้วย
ให้คนที่ใช้งานสามารถใช้เสียงสั่งเปิดปิดได้ก็เป็นการประหยัดน้ำแล้วก็เป็นการปลุกจิตสำนึกนะครับผ่านการล้างมือง่ายๆสำหรับทุกคนนะครับแล้วก็จะมีเครื่องคิดเลขสั่งงานด้วยเสียงก็สามารถสั่งให้คำนวณตัวเลขได้ง่ายๆเพียงใช้เสียงพูดของคนใช้ครับ